ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าตอนนี้ระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยมีผู้ป่วยเยอะมาก
ทั้งเรื่องของโควิดหรือว่าผู้ป่วยทั่วไปนะครับ
โรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลใหญ่เจอปัญหาเหมือนกันหมด
บางแห่งต้องปิดห้องฉุกเฉินไปเลยก็มีนะไม่ฉุกเฉินจริงเขาไม่รับนะ
แต่คุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
นี่คือภาพของลูกชายอายุยี่สิบเอ็ดปี
แม่บอกว่านี่คือภาพสุดท้ายของลูกชาย

เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวคลองศาลในกรุงเทพ
แม่บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่หนึ่งสิงหาคมนะ
ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยลูกปวดท้องหนักมากนะฮะ

พามาโรงพยาบาลนะ
ปรากฏว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจอาการมาดูแลรับไปรักษา
ปล่อยอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามสี่ชั่วโมงสุดท้าย

คุณแม่ท่านนี้เนี่ยเราไปคุยด้วยนะครับ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายชื่อตูนชื่อเล่นนะฮะ
ชื่อจริงคือสรรอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
วันนี้ก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดกกย่านบางขุนเทียน

แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกปวดท้องอย่างรุนแรง
คุณแม่ชื่อชะนิตานะฮะ
แม่เนี่ยบอกว่าคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงตูนลูกชายมาตั้งแต่สี่ขวบนะอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก
วันที่หนึ่งสิงหาคมตูนปวดท้องแน่นหน้าอกหายใจไม่ได้เลย
พยายามโทรเรียกหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้าก็ได้รับคำแนะนำว่าเออลองนอนหงาย
เอาหัวยกสูงอะไรพวกนี้ก่อนปฐมพยาบาลที่บ้านเบื้องต้นก่อน
แต่อาการไม่ดีขึ้น สุดท้ายเจ้าหน้าที่บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลก็แล้วกัน
มีสิทธิ์โรงพยาบาลหนึ่งแต่ว่าพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนนะ
เพื่อจะให้แพทย์รีบตรวจไปถึงโรงพยาบาลตอนสามทุ่มหนึ่งสิงหาคม
ไม่มีใครมาตรวจเลยคุณแม่บอกไม่มาวัดอุณหภูมิซักประวัติถาม
เบื้องต้นอะไรไม่มีเลยผ่านไปชั่วโมงนึงก็แล้วนะระหว่าง
ครั้งต้องเอาน้ำให้กินทุกห้าถึงสิบนาทีเพราะว่าถ่ายออกมาหมดนะฮะ
พยายามเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาดูก็ไม่มา
สุดท้ายเนี่ยอันนี้คุณแม่ก็โพสต์นะบอกว่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอนะคะถ้าจะรักษาที่นี่ต้องรอ
ถ้าไม่รอก็ไปที่อื่นประมาณอย่างนี้เลย
ไปถึงสามทุ่มจนห้าทุ่มกว่าลูกชายอ่อนแรงนี่ฮะ
แม่บอกภาพนี้ฮะคอตกนิ่งไปเลย
แม่วิ่งไปเรียกพยาบาลทีนี้พอมาดูพยาบาลจับสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณชีพแล้วรีบเข็นลูกเข้าห้องฉุกเฉิน
เข้าไปสามสิบนาทีหมอออกมาบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับลูกคุณเสียชีวิตแล้ว
นี่ฮะ คือแล้วที่โรงพยาบาลก็บอกแค่ว่า
วันนี้ห้องฉุกเฉินวุ่นวายมากคนไข้เยอะมาก
ผู้ป่วยเยอะมากอะไรแบบนี้คุณแม่บอกว่า
แล้วอย่างนี้ให้แม่ทำยังไง แม่ต้องเสียลูกชายไป ค่ะ
ทั้งที่พามาถึงโรงพยาบาลแล้ว
แต่ไม่ได้ตรวจไม่ได้รักษาสุดท้ายเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าดูน้องให้หน่อยได้ไหมน้องไม่ไหว

เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้
เขาดูโควิดอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้
เขาก็นั่งอย่างนี้ค่ะพี่
อยู่อย่างนี้คือแบบนั่งบนรถเข็นอะ
แต่เขาไม่ได้มาดูพอสี่ทุ่มกว่า
หนูก็ไปเรียกอีกคนนึงแล้วพยาบาลคนนั้น
เขาก็บอกว่าถ้าจะรักษาที่นี่

เขานอนคอตรงอย่างนี้หนูก็ไปสะกิดลูกไงสะกิด
หนูก็เรียกตูนตูนตูน
หนูก็คิดว่าหนูก็ตกใจแล้วอะ
คือแบบนิ่งไปแล้วอะหนูเรียกเรียกเขามา

เขาก็บอกว่าน้องเพียหรือเปล่า
หลับหลับหรือเปล่ามานั่งรอนานอะไรอย่างนี้

แล้วทีนี้เขาก็เอาที่วัดความดันมาวัด
มันวัดไม่ขึ้นค่ะ เขาก็พูดว่าวัดไม่ขึ้นแล้วเขาก็จับชีพจร
แล้วเขาก็เข็นน้องเข้าไปปั๊มหนูก็ไม่ได้โทษเขานะคะแต่หนูแค่เสียใจว่าทำไมพยาบาลด่านหน้าเขาถึงไม่มาดูแลลูกหนูเลยไง
มันอีกนิดเดียวเองนะหนูยังไม่ได้เห็นหน้าเขาเลยคือไปถึงก็แบบ ทำไมเขาไม่ช่วยเลยเหรอแต่ที่แม่
แบบเล่าให้หนูฟังว่าถ้าหนูไม่ได้อยู่ในตรงนั้นเนี่ยแม่เขาก็พูดว่าเออเนี่ยเขาไม่มีใครมาดูเลย
ไปฟังผลในวันที่สอง หัวใจล้มเหลว
หนูก็คิดถึงแบบตอนที่เขาแบบนั่งบนรถเข็นนะพี่ว่าเขามันจะทรมานแค่ไหนคนมันแบบ
หัวใจล้มเหลวคือมันที่สุดแล้วค่ะพี่

คือผลชนสูตรเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตจากอาการหัวใจล้มเหลว
เราถามเรื่องนี้ไปยังนายแพทย์สุขสรรกิติสุภกร
กำกับดูแลโรงพยาบาลที่เกิดเหตุด้วย

เรื่องการเสียชีวิตของคนไข้คนนี้แล้วนะครับ

แผนกฉุกเฉินมีผู้ป่วยเยอะมากนะฮะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าราย
ต้องคัดกรองซักประวัติก่อนนะ
แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ลำดับที่ยี่สิบเจ็ด
สุดท้ายเนี่ยพอมาเจออาการหนักมาก
ถึงมาปฏิบัติการช่วยชีวิตแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
ซึ่งทางทางผู้ป่วยมาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ป่วยแออัดมาก
มีผู้ป่วยรอในการซักประวัติในการคัดกรองอยู่ ยี่สิบเก้า ราย เอ่อ
ผู้ป่วยที่เสียชีวิตอยู่ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ได้รอคอยจนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที
ก็ได้มีผู้เข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าผู้ป่วยหมดสติ
ทางเจ้าหน้าที่เลยออกมาแล้วก็ได้ดูเห็นผู้ป่วยมีอาการหนัก
ประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิตนะครับ

นี่ฮะเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์บอกกับเรานะครับ
บอกว่าทาง ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยครอบครัวสามารถ เรียกร้องค่าเสียหายได้เลยนะครับ
เพราะเรื่องนี้ถือว่าไม่ใช่ความผิดของผู้ที่เข้าไปรับบริการในสถานพยาบาลนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ ส่วนทางโรงพยาบาลเนี่ยล่าสุดได้โทรศัพท์มาหาคุณแม่ของน้องตูน ค่ะ
แล้วก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
โอ้โหแต่ชีวิตลูกชายคนนึงนะคะมันไม่แน่ใจว่าอะไรจะมารับผิดชอบแทนได้หรือเปล่า